โจรแสบรายนี้ค่ะคุณผู้ชมทำทีไปเช่ารถปกติเวลาเช่ารถมันมีระยะเวลาเนาะ
พอถึงระยะเวลาเขาก็ต้องเอามาคืนโจรรายนี้นอกจากจะไม่เอามาคืนแล้ว
เอาไปจำนำด้วยนะคะ ผู้เสียหายนี่เขาร้องเรียนมาเลยบอก โอ้โห
โอ้โหไม่ไหวแล้วพี่นายอำพรหวังช่วยกลางค่ะ
เป็นชาวสกลนครนะคะอาชีพเขาคือขับรถรับจ้างแล้วก็ปล่อยเช่ารถ
มาร้องกับสื่อมวลชนเลยบอกว่าดูนะดูผู้หญิงเสื้อเขียว
ลายคนนี้เอาไว้เลยนะเขามาขอเช่ากระบะรีโวสีเทา
สี่ประตูยกสูงทะเบียนกบเก้าหกห้าสกลนคร
ให้กับผู้หญิงที่ชื่ออังคณาจรรพงศ์แล้วก็เอาสำเนาใบขับขี่มาเช่ารถทำทุกอย่างบอก
เนี่ยรถเก๋งส่วนตัวประสบอุบัติเหตุอยากได้รถเช่าพาครอบครัวไปเที่ยวไหว้พระในพื้นที่
ก็ตกลงทำสัญญากันเช่ารถระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม
ตกลงกันเสร็จเนี่ย ผู้มาเช่าพร้อมกับผู้หญิงอีกคนนึงที่มาด้วยกัน
ตามกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะอายุประมาณสักสามสิบปี
ก็มาทำสัญญา ก็มีการบันทึกภาพเอาไว้เป็นหลักฐานถ่ายกับรถด้วย ตอนนั้นศูนย์ให้บริการรถโทรมาแจ้งบอกว่า
คือรถปกติรถเช่าพวกนี้เขาก็จะมีการติดสัญญาณติดตามรถเนาะ ครับ

ให้บริการบอกเอ้ยรถมันแปลกนะลองไปตรวจสอบหน่อยซิ
เพราะสถานะล่าสุดเนี่ยเช่ารถที่สกลนครแต่ไงไปโผล่อำเภอศรีสงครามนครพนมเฉยเลย

อีกฝ่ายบอกว่าไม่นะก็ทำงานปกติดี
จนกระทั่งครบกำหนดคืน ยี่สิบเก้า ตุลาคม
ผู้เช่าไลน์มาหาบอกพี่ขอเช่าต่อได้ไหม

ก็แจ้งบอกว่าได้แต่ว่าขอตรวจสอบรถรอบหนึ่งก่อนแล้วก็ทำสัญญาเพิ่ม
เพราะว่าสัญญาครั้งแรกมันจบที่วันที่ยี่สิบเก้า
ฝ่ายนั้นก็บ่ายเบียงแบบเออขับมาไม่สะดวกไม่ได้อยู่ในพื้นที่นู่นนี่นั่นโน่น
แต่โอนเงินค่าเช่าเพิ่มอีกหนึ่งวันมาให้แทน

มันก็เริ่มแปลกแล้วไง

ไปเตือนว่าอ้าววันนี้ถึงกำหนดแล้วนะต้องเอารถมาคืน
เงียบแล้วค่ะทีนี้หายจ๋อมไปเลยนะคะติดต่อไม่ได้
สุดท้ายพอไปดูภาพกล้องวงจรปิดตามสถานที่ต่าง
ก็เห็นว่ารถเนี่ยถูกขับไปจอดที่ปั๊มในจังหวัดสกลนคร
แล้วลักษณะของผู้เช่าคือเหมือนทำการซื้อขายอะ
กับสาวประเภทสองอีกคนนึงอะค่ะแล้วก็ผู้ชายประมาณสักสามถึงสี่คนได้
แล้วรถกระบะที่ถูกเช่าก็ขับออกไปเลยแล้วก็มีรถขับตามอีกสี่คัน
ส่วนผู้เช่าแล้วก็สาวประเภทสองคนนั้นยังอยู่ในปั๊มนะคะ
คือลักษณะคือการส่งมอบรถเลยเอางี้ดีกว่านายอำพรเลยบอกว่า
คุณตำรวจสื่อมวลชนติดตามคนร้ายให้ทีได้ไหมเพราะรถเนี่ยไม่ใช่ถูกนะ
ผมเองก็มีต้นทุนที่ต้องจ่ายเหมือนกันมีหนี้ที่ต้องจ่ายอีกเหมือนกัน
โควิดสิบเก้าระบาดมาก็ลำบากจะแย่อยู่แล้วยังมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก
เบื้องต้นผมยังเชื่อนะว่ารถยังอยู่ในพื้นที่ภาคอีสาน
ถ้าดำเนินการได้รวดเร็วก็จะเอารถมาคืนได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลักฐานมีเยอะแล้ว
เอาเป็นว่าถ้าใครมีรถกระบะรีโวทะเบียนกบเก้าหกห้าสกลนครนะคะ
ถ้าเห็นข่าวนี้เนี่ยติดต่อแสดงความบริสุทธิ์ใจได้นะถ้าคุณซื้อไปโดยที่ไม่รู้
ไม่อย่างนั้นเนี่ยโดนข้อหารับซื้อของโจรเหมือนกัน อืม ถูกต้อง